ทีนี้มาดูเกี่ยวกับการรณรงค์ดูเกี่ยวกับการสรุปอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันบ้างนะคะ
คุณผู้ชมสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็พาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เป็นพาดหัวตัวรองนะคะ สังเวยเมาแล้วขับ สอง วันตาย หนึ่งร้อยสิบสาม ศพ
ถูกยึดรถ สามร้อยหกสิบสอง คัน
ซึ่งทางด้านพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทอง รองโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือว่าคอสชก็ได้เปิดเผยนะคะ
ว่ามาตรการป้องกันอุบัติเหตุในห่วงเทศกาลปีใหม่

เจ้าหน้าที่ก็ได้ตรวจพบผู้ที่กระทำผิดโดยดื่มแล้วขับ
และยึดรถจักรยานยนต์เอาไว้จำนวน สองร้อยห้าสิบเอ็ด คัน
ยึดรถยนต์เอาไว้ได้ สามสิบเจ็ด คันค่ะ

เจ้าหน้าที่ได้ยึดรถเอาไว้แล้ว สามร้อยหกสิบสอง คัน
ดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิดรถจักรยานยนต์ สี่พันสองร้อยหกสิบห้า คน
รถโดยสารสาธารณะและรถยนต์ส่วนบุคคล
จำนวน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คนนะคะ
ประเด็นนี้นายยกรัฐมนตรีก็เป็นห่วงด้วยนะครับ
ฝากความห่วงใหญ่ไปถึงประชาชน
เพราะว่าพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายมตรี
บอกว่าผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีความห่วงใย

เพราะยังพบอุบัติเหตุเกิดขึ้นจำนวนมาก
กำชับเจ้าหน้าที่ในการเข้มงวดกวดขันวินัยจราจร
โดยเฉพาะมาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถ
ที่คอสชดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
และการตรวจสอบใบขับขี่ของผู้ใช้รถ
รวมถึงดูแลอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนอย่างเต็มที่
นายกก็เน้นย้ำเจ้าหน้าที่นะครับ
ให้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเข้มข้น
พิจารณาลงโทษให้หนักขึ้นมากกว่าการปรับ
เช่นอะไรเลยคุณไม่มีใบขับขี่ก็ยึดรถได้เลย
หรือไม่ก็ไม่อนุญาตให้ขับขี่

ลดความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับตนเอง
และที่สำคัญลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้น
กับคนอื่นในท้องถนนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะส่วนทางด้านนางกรอบการวัฒนวรางกูล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ก็ได้แถลงข่าวสรุปผลการดำเนินงาน

และลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่

รวมถึงดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน

ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม ห้าเก้า นะคุณ

ชื่อนะชื่อเขามีแนวคิดครับ
รถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจร
แต่เราติดคำว่าเจ็ดวันอันตรายมานานมากแล้วนะ

เกิดอุบัติเหตุแล้ว หกร้อยแปดสิบ ครั้ง

ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ เจ็ดร้อยสามสิบสี่ คน

ผู้บาดเจ็บและเกิดอุบัติเหตุสะสมสูงที่สุด
ก็คืออุดรธานีนั่นเอง
โดยอุบัติเหตุทางถนนสะสม สอง วัน
เกิดอุบัติเหตุรวม หนึ่งพันสองร้อยสี่ ครั้ง
มีผู้เสียชีวิตรวม หนึ่งร้อยสิบสาม คน
แล้วก็ผู้บาดเจ็บเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า คน ส่วนจัง

ใช่ก็คือจังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะ
ทีนี้เราไปดูสถิติย้อนหลังในช่วง เจ็ด วันอันตรายของปี ห้าแปด ไหมคุณ

มาเปรียบเทียบกันเพื่อที่จะได้เฝ้าระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ
เพราะว่าวันที่ สามสิบ ธันวาคมปี ห้าแปด มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ครั้ง ผู้เสียชีวิต หกสิบห้า คน บาดเจ็บ หกร้อยยี่สิบสี่ คน ครับ
ส่วนดูย้อนไปนะ สามสิบ ธันวาห้าเจ็ด เกิดอุบัติเหตุ ห้าร้อยแปด ครั้ง
น้อยกว่า น้อยกว่านะ มีผู้เสียชีวิต ห้าสิบเก้า คนก็น้อยกว่า บาดเจ็บอีก ห้าร้อยสิบหก คนก็น้อยกว่าเช่นกัน
นะครับแล้วก็เมื่อวานี้ที่รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวแถลง

เขาก็เป็นห่วงบอกว่าตามต่างจังหวัด
ถนนสายรองจะเป็นถนนที่เกิดอุบัติเหตุเยอะพอสมควร
เพราะว่าหลายคนอาจจะไปมองว่าถนนสายหลักใช่ไหม

เขาบอกว่าจะต้องเข้มข้นในเรื่องของการปิดสถานบันเทิงสถานบริการ
ที่เปิดเกินเวลานะครับป้องกันเยาวชนด้วยนะครับ